คุณผู้ชมครับคุณขวัญตอนนี้ผมสงสารที่สุดคือ
อาจารย์ไพรวัลนะเมื่อกี้อาจารย์ไพรวัลพยายามจะจะทำท่า

จุด เริ่มต้นของเรื่องราวคุณนกตัวตึงระยอง จำได้
ที่นักท่องเที่ยวเขาชื่นชอบชื่นชมกันนะฮะ
ว่าจะมาร้องเพลงมอบความสุขความบันเทิง
คือร้องห้ารอบเพลงก็จะไม่เหมือนเดิมเลย

แล้วก็จะให้เงินบ้าง สิบ บาท ยี่สิบ บาทบ้าง
หลังจากนั้นก็มีดราม่าบอกว่า เธอเนี่ยนะ ค่ะ
ถ้าหากใครไม่ให้เงินเธอจะไปทำร้ายร่างกาย

แต่สุดท้ายพอไปตรวจสอบทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ก็พบว่าหลายคนบอกว่าไม่จริง

นี่คือบริเวณสามแยกหาดแสงจันทร์ครับ

อภัยมณีและนางผีเสื้อสมุทร
วันนี้ครับมีเทพบุตรดูแลตัวตึงระยอง

เน็ตไอดอลฉายาลิ้นตวัดสัมผัสวิญญาณครับ

พาน้องนกตัวตึงระยองไปแก้บน
หลังจากที่คืออาการเธอดีขึ้น
อืม นี่อันนี้เทพบุตรโอ้โหโชว์พลังลิ้นเหรอฮะเนี่ย

แล้วปรากฏว่าวันนี้มีข่าวดีฮะคุณขวัญคุณผู้ชม

ซีของน้องนกตัวตึงระยอง
เดี๋ยวเธอกำลังจะออกบทเพลงของเธอเป็นเพลงใหม่

เด้งแรกแก้บนเพราะว่าอาการดีขึ้น
สองจะมีโปรโมทเพลงชุดใหม่อุ้ย
คุณผู้ชมชุดใหม่แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งเพลง

แล้วกลับแล้วจะร้องให้แฟนคลับได้ฟังด้วยนะ
สักนิดครับน้องนกตัวตึงระยองฮะ
จะมาตีกลองให้เอาขอคลิปกลองอีกสักรอบหนึ่งสิ
คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเพลงใหม่
ใหม่ของเธอที่มอบให้กับ เอฟ ซี
อันนี้ชุดเก่าแล้วขอเพลงชุดใหม่นี่นี่ชุดใหม่นี่

คุณนกคุณนกขอเพลงออริจินัลหน่อย

ถ้าขอเพลง original เราจะร้องยังไงอะ

นี่เป็นกิมมิกนะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือ
ความน่ารักเอามาฝากกันเรียกรอยยิ้มครับ

อาจารย์ไพวันไปไหมฮะจะพาไประยอง
อาจารย์บอกขอลาตรงนี้ละกันขอบคุณอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรค่ะ